พาขึ้นเหนือกันบ้างดีกว่านะครับไปที่จังหวัดแพร่

ไม่ได้แพร่ไม่ได้แพร่แบบนั้นไปที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมครับ
ไปดูประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ

ขบวนอลังการของงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแห่เมืองแพร่แห่ตุงหลวง

แล้วก็สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับงานประเพณีนี้ถือว่าเป็นงานประเพณีที่ชาวแพร่เขาจัดขึ้นทุกปีนะ
เป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวจังหวัดแพร่เลยทีเดียว
ถ้าใครเคยไปจะรู้ว่าที่นี่เขาจัดยิ่งใหญ่จริง
เขาเป็นวัดแบบศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วจัดแบบนี้ทุกปี

แล้วก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่อีกด้วย
นอกจากนั้นยังมีขบวนตุงสิบสองราศีรวมไปถึงขบวนช้างห้าเชือก
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วนอกจากนี้ยังมีขบวนชุดฟ้อนไหว้สาปาระมีพระธาตุ
ที่ได้ทางสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่มาร่วมด้วย
แล้วก็ติดตามด้วยขบวนแห่เครื่องสักการะต่างนะครับ
สักการะองค์พระธาตุแล้วก็หน่วยงานเทศบาลเมืองแพร่
แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการจังหวัดแพร่นะครับมาร่วมฟ้อนรำกว่า สองร้อย คน
เรียกได้ว่าแต่ละขบวนนี่ยิ่งใหญ่สวยงามตะการตาทั้งนั้นเลยนะครับ
ยังไม่หมดเท่านั้นยังมีขบวนแห่ของดีบ้านฉัน

ที่จังหวัดแพร่ไงแล้วก็ขบวนถือผ้าห่มพระธาตุประจำวันเกิดที่มีความยาวสี่สิบห้าเมตร
แล้วผ้าห่มพระธาตุไหมแท้สีทองทอมือ ยาวเท่าไหร่ สี่สิบห้า เมตรเช่นกัน
โอ้โหแล้วก็ว่าคนเนี่ยเขามากันเยอะแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีด้วย
ภายในจังหวัดเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทั้งสวยงามเรียกได้ว่าตั้งแต่หัวขบวนยันท้ายขบวนเลยทีเดียว
เป็นภาพบรรยากาศที่เรานั้นเอามาให้ได้ติดตามรับชมกันแบบนี้
แล้วในงานนี้นะเขายังมีการแสดงอีกมากมายรวมไปถึงยังมีอีกหลายกิจกรรมด้วย
เขาจัดยาวไปเลยนะผมแนะนำนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปต่างประเทศถ้าจะเที่ยวเที่ยวในเมืองไทย
ไปที่จังหวัดแพร่ครับงานนี้เขาจัดไปจนถึงวันที่แปดมีนาคม
นะครับ อาทิตย์เนาะไปเที่ยวกันได้เนาะภาคเหนือ
เยี่ยมเลยนะคะไปเที่ยวภาคเหนือช่วงนี้ก็ระวังฝนหน่อยแล้วกัน
พายุฝนฟ้าขนองนะคะก็เตรียมร่มไปหรือว่าอุปกรณ์กันฝนอะไรด้วย
กลางจ้องเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้พื้นดูเปียกอยู่นะ
กางอะไรนะ เขาเรียกกางจ้อง กางจ้อง
กางจ้องไงร่มอะกางจ้อง

อ้ายก็บอกหูบอกหันนะ อ้ายทำไม บอกอู้บอกอ่าน
ปี้ก็บอกฮู้บ่หันน่ะ ปี้